คือก่อนหน้านี้นะคะก็ได้ติดตามข่าวกันมาว่า
คบหาดูใจกับแฟนนอกวงการชื่อพี่สุชาตินะคะ

แล้วเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยค่ะ

คุกข่าวขอแต่งงานที่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่ไปคุณผู้ชม

สวยมากคือแกไปถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ

ซึ่งพี่ลูลูบอกว่าเซอร์ไพรส์มากจริงนะคะ

เจ้าของสถานที่คนจัดงานเขาจะจัดเต็มให้แบบนี้แหละค่ะ
แต่พี่ลูลูบอกนะคะว่าจริงแล้วคืออยากจะแต่งมากจริงนะคะ
แต่ว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยค่ะมันหนักหน่วงจริงนะคะ
ก็คือว่าก็คงต้องเลื่อนออกไปก่อนนะคะ
แล้วก็ถ้าพร้อมเมื่อไหร่รับรองว่าจะเซลเบสให้เถิดเทิง
สมกับที่ทุกคนรอคอยแน่นอนค่ะ

พรีเวดดิ้งใช่เพราะว่าเลื่อนเนอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทริปนี้ที่ไป พัทธลุงกันก็คือวันที่ยี่สิบมกราที่ผ่านมาก็คือวันเกิดลูลูเอง
แล้วเขาก็จัดทริปให้แล้วก็เป็นของขวัญวันเกิดด้วยค่ะ
เอาเป็นว่าเราไม่อยากกำหนดอะเนาะเพราะว่ามันมาใช่มันเลื่อนมาตลอดเลย
เอาเป็นว่าเห็นตอนไหนก็ตอนนั้นแหละค่ะ
แต่ว่าก็คือแบบเราข้ามมาอีกสเต็ปนึงแล้วได้ถ่ายรูปแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
อีกสเต็ปหนึ่งคือเราก็แค่แบบขอให้มีพิธีแบบผูกข้อไม้ข้อมือกันแค่นี้ก็พอค่ะ
ค่ะ ก็ต้องรอกันไปนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือเห็นภาพแบบนี้ก็มีความสุขแล้วเนาะอืม ค่ะใช่ค่ะ